แต่เรื่องนี้เงียบไม่ได้แล้วค่ะยังคงแรงอย่างต่อเนื่องเลย
สำหรับพี่หมื่นโป๊ปของเราคนอะไรหยิบจับอะไรก็ดีไปหมด
อย่างล่าสุดละครบุเภสันนิวาสกลับมารีรันอีกครั้ง
เรตติ้งพุ่งปรี๊ดเลยค่ะพี่ค่ะ
สูงมากงงมากเลยนะขนาดว่าฉายไปแล้ว
นี่นำกลับมาฉายซ้ำหลายคนก็ยังคงติดตามพี่โป๊ปอยู่นะคะ
เจอเจ้าตัวในงานอีเวนต์เมื่อวานก็เลยถือโอกาสขอบคุณแฟนละคร
กับกระแสตอบรับที่ดีอย่างต่อเนื่อง
พร้อมกับอัปเดตเรื่องวันเกิดที่แฟนเนี่ยทำเซอร์ไพรส์
คือจะบอกว่าแฟนคลับพี่โป๊ปเนี่ยเล่นใหญ่มาก
ถึงขั้นขึ้นบิลบอร์ดกลางกรุงเทพพี่
คือบิลบอร์ดกลางกรุงเทพเนี่ยจะบอกว่า
การจ่ายเงินเพื่อที่จะให้ภาพเนี่ยขึ้นตรงบิลบอร์ดตรงนี้เนี่ย
มันมูลค่าเป็นแสนๆนะคะ
แต่ว่าด้วยใจของแฟนคลับที่รักพี่โป๊ปมากเนี่ย

ครั้งนี้ได้รับเงินบริจาคสูงถึงหลักล้านเลยค่ะคุณผู้ชม

ก็ประมาณสิบโรงเรียนสองโรงพยาบาล
แล้วก็ ก็มีไปที่โรงพยาบาลรามาด้วยนิดหน่อย

ผมก็ทำไปตาม ไปตามแบบชีวิตของผมมาแหละนะ
ผมก็เป็นคนที่อยากทำอะไรอย่างนี้มาตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนเข้าวงการแล้วแหละ

ขอบคุณที่ แบบแสดงความรัก ผมแบบนี้นะครับ

แค่แค่เขามาตามให้กำลังใจแล้วก็ดูงานเรา
แล้วก็ให้กำลังใจเราผมก็พอใจแล้วครับ เอ๋ปากหวานแบบนี้ไงแฟนคลับถึงรัก